เรื่องต่อไปก็เป็นเรื่องของการสร้างอาชีพเหมือนกันคุณผู้ชม
เนื่องจากว่าวิกฤตภัยแรงของทางภาคอีสานเนี่ยนะ
ก็ทำให้ชาวบ้านเขาประสบปัญหาเรื่องของการทำพื้นที่เกษตรกรรมต่างๆใช่ไหมคะ
ก็เกิดปัญหาว่าจะต้องหยุดชะงักไปทำเกษตรกรรมอย่างต่างบางอย่างไม่ได้
คือวันนี้ก็เลยมีอาชีพใหม่ที่อยากจะมาแนะนำเพราะว่าชาวบ้านแถวนั้นน่ะ
เขาได้แบบเปลี่ยนพลิกจากอาชีพเกษตรกรรมมาขายเจ้าสิ่งนี้
แล้วสิ่งนี้ก็ทำกำไรได้อย่างดีด้วย
สิ่งที่ว่านี้คืออะไรตามไปดูกันค่ะ

หมู่สิบห้าตำบลมะค่าอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมา

แต่ว่าคุณต้องระวังเพราะเดี๋ยวปูมันจะหนีบ

คุณชนะชนะชนะ
นี่คืออาชีพเลี้ยงปูนาปูนา
ใช่ค่ะเขาผ่านตัวเองจากการทำอาชีพเกษตรกรรมนะคะ
มาเป็นเกษตรกรเลี้ยงปูนา
แล้วก็ทำรายได้จากการขายปูนาสู้ภัยแรงเนี่ย

ใช่ไหมคะนายสนานเล่าให้ทีมข่าวของเราฟังเลย

ปูนานนี่แหละเป็นที่ต้องการของตลาดมาก

หาจับได้ค่อนข้างยากตามธรรมชาติ ก็จริง

ก็เลยทำให้เขาได้ใช้เวลาว่างจากการพักช่วงทำการเกษตร
ศึกษาหาความรู้ก่อนอื่นเราต้องศึกษาก่อน

เขาก็เลยศึกษาหาความรู้เรื่องของการเลี้ยงปูนาจากไงคุณครูยูทูป

เนื่องจากว่าเขาเห็นว่าปูนามันเป็นที่ต้องการของตลาดมาก
แต่ยังมีผู้เลี้ยงน้อยรายอยู่
ก็เลยเป็นโอกาสมองเห็นช่องทางและโอกาสในการสร้างอาชีพให้กับตัวเอง

เริ่มต้นจากการนำปูนาสายพันธุ์พระเทพค่ะมาเลี้ยง
เพราะว่าเขาบอกปูนาสายพันธุ์นี้เลี้ยงง่าย
โตเร็วแล้วก็มีขนาดลำตัวที่ค่อนข้างใหญ่ด้วย
พอโตเต็มที่นะคะมันจะตัวแบบใหญ่เต่งแบบนี้
คือวิธีการเลี้ยงก็ง่ายไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรมากมาย

มีการใส่ดินลงไปเพื่อป้องกันการหลุดของขาปู
แล้วก็ทำที่หลบภัยเห็นไหมทำที่หลบภัยให้ปู
แค่นี้พอแล้วง่ายมากเลยอุปกรณ์น้อยมากเลย
แล้วเขาบอกว่าตั้งแต่เขาเลี้ยงปูมาเนี่ยนะคะ
ทำรายได้ให้ครอบครัวเดือนละ แปดพัน ถึงหมื่นบาทเลยอะ เยอะนะ

ก็นับว่าเป็นอาชีพที่น่าสนใจอีกหนึ่งอาชีพนะคะ
สำหรับอาชีพเลี้ยงปูนาขายนะคะ
แล้วทำแล้วขายได้เพราะว่ามีตลาดรองรับไง
แต่ว่าใครสนใจจะทำอะไรอย่างนี้คุณต้องศึกษาหาข้อมูล
ว่าคุณรู้จริงในเรื่องนั้นหรือเปล่า
แล้วคุณต้องหาตลาดรองรับก่อนนะ
ไม่ใช่ทำไปก่อนหาตลาดทีหลังอันนี้ก็ยากเหมือนกัน นะคะ จริง
ใครสนใจอยากจะหาอาชีพเสริมต้านภัยแรงอย่างนี้
อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่น่าสนใจนะ
สำหรับเกษตรกรเองหรือว่าคนที่แบบทำนาน่าจะรู้เรื่อง

คือจะบอกว่าปูนาเนี่ยเป็นที่ต้องการของตลาดตลอดทั้งปี

ก็เรารับประทานกันตลอดอยู่แล้ว
ในทุกเมนูแทบจะทุกเมนูยิ่งเป็นส้มตรงส้ม

เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเลี้ยงได้เพาะเลี้ยงได้
อันนี้ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีในการหาเงิน